ปกติเนี่ยคือผมถูกตำหนิเฟซบุ๊กเยอะแล้ว

แต่ผมเชื่อว่า เอ่อ

เขาก็มีมิตรไมตรีจิตที่ดีต่อผม

ส่วนใครที่จะยังมองเจตนารมณ์ของผม

ผมก็ทำงาน
เพื่อตอบแทนพระคุณของผม
ถ้าเป็นท่าประดิษฐ์ จน
จนสิ้นลมหายใจของชีวิตผมเองครับ